หนุ่มบอยปกรณ์ค่ะนี่เขามีแก๊งของเขานะ
แก๊งของเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีการเปิดวาร์ปเรื่องของ

มีทั้งเจมส์จีรายุทั้งเกรทวรินทรใช่ไหม
แก๊งคนดีที่ไหนเนี่ยดิฉันแหม

เขาก็เลยเหมือนประมาณว่ามีข่าวเมาส์ออกมานะคะว่า
เขาตั้งกฎห้ามพูดเรื่องเปิดวาร์ฟแฟน

งานนี้พี่ใหญ่จอมเกลียนอย่างเฮียบอยปกรณ์เนี่ยนะ
ก็ออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวนะ

เพราะว่ายืนยันนอนยันนั่งยันอะไรยันก็ได้
บอกว่ายังไม่มีแฟน
ตั้งกฎนะไม่ได้ถึงตั้งกฎหรือว่าอะไร
ผมคิดว่า สุดท้ายแล้วมันก็แซวกันอยู่ดีแหละ

แต่ถึงตั้งกฎมาแบบมาตกลงกันว่า

ถ้าเกิดว่าผมมีผมก็คงโดนอยู่แล้ว

จังหวะที่แบบก็มีโดนแซวบ้างอะ

นั้นก็เลยเฉยๆไม่กลัวฮะ แบบซุ่มเลยไม่บอกใครเลยสักคนเดียวซุ่ม อ๋อซุ่มไม่ค่อยไหวนะกลุ่มนี้ แต่ว่าพอคุยคุยกันแล้วก็สมมุติว่าถ้ายังแบบไม่ได้ทางเดียว
กันก็เป็นเพื่อนกันไปดีกว่า ไม่ได้ห่วงความโสดแต่ว่าแค่เรารู้สึก แฮปปี้แล้วก็สบายกับการอยู่คนเดียว
ห่วงความโสดแต่อยากอยู่ในโหมดที่สบาย เอออยากจะอยู่ในโหมดที่
ชิวตอนนี้ไม่กลัวนะใค่ รจะมาทรงมาแซวเพราะว่าเฮียโสดสนิทจริงๆนะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะ ใชนั่งยันยืนยันนอนยันก็แล้ว